เรามาดูเรื่องของนักแบตมินตันไทยสองคนครับ
คว้าแชมป์ระดับโลกไปเมื่อวานนี้
สร้างชื่อเสียงสร้างความชื่นใจให้กับคนไทยนะครับ
วันนี้นายรัฐมนตรีก็ออกมาชื่นชมทั้งสองคน
นะครับก็คือน้องเมรัชนกนะฮะเป็นแชมป์ระดับโลกในรายการอาชีพนะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คือระดับเยาวชนโลกน้องวิวกุลวุฒิ
แต่ว่าในช็อตของน้องเมรัชนกที่คว้าแชมป์เมื่อวานนี้นะครับ

คนไทยเห็นแล้วบอกว่าโอ้โหปลาปลื้ม

ลูกสุดท้ายที่ทำให้เธอคว้าแชมป์
ก้มลงกราบที่ขอดเลยฮะคุณเขียนมาสอน
แล้วก็ร้องไห้ บอกว่าแชมป์นี้
ขอถวายให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนจะลงชิงแชมป์เดนมาร์กโอเพ่น สองพันสิบเจ็ด ที่เดนมาร์กเนี่ยนะครับ
น้องเมย์เองก็ได้โพสต์
อินสตราแกรมส่วนตัวนะครับ
บอกว่าเพราะลูกรู้พระองค์ทรงมองลงมา
และส่งกำลังใจให้ลูกคนนี้ในต่างแดน
แล้วก็สามารถพลิกคว้าแชมป์มาได้ทีแรก
เกือบจะแพ้เหมือนกันนะฮะก็คว้าแชมป์มาได้

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรี

นักแบตมินตันของไทยสองคน
ที่สามารถคว้าแชมป์ในรายการสำคัญระดับโลกมาได้

ที่คว้าแชมป์เดนมาร์คโอเพ่น สองพันสิบเจ็ด ที่เดนมาร์ก
และอีกคนนึงนะครับก็คือน้องวิวกุลวุฒิวิทิศาล
คว้าแชมป์แบตมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลก
โดยชื่นชมว่าทั้งสองคนเป็นนักกีฬาฝีมือดี
และเป็นความหวังของคนไทย
น้องเมย์เคยก้าวขึ้นสู่การเป็นมือหนึ่งของโลกมาแล้ว

แล้วก็คว้าแชมป์มาหลายรายการอย่างต่อเนื่อง
ส่วนน้องวิวกุลวุฒิเป็นนักแบตชายนะครับ
คลื่นลูกใหม่ของเมืองไทย
ตอนนี้กำลังก้าวขึ้นตามรุ่นพี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
แล้วก็เป็นนักแบตมินตันประเภทชายเดี่ยว
ในระดับเยาวชนโลกที่คว้าแชมป์ได้เป็นคนแรกนะฮะ

แล้วก็มีประเภทคู่ผสมกับประเภทชายคู่
น้องวิวกุลวุฒินี่ก็เป็นชายเดี่ยวคนแรก
ที่ได้แชมป์ระดับเยาวชนโลกนะครับ
เด็กประยุทธ์ก็ขอบคุณนักกีฬาทุกคนด้วยนะครับ
ที่ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ
ทำให้คนไทยสามารถภาคภูมิใจ
แล้วก็ทุกคนก็เชื่อว่า
แรงบันดาลใจมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่มาเป็นพลังในการต่อสู้
ในการนำความภาคภูมิใจมาให้กับคนไทยได้นะครับ